ส่วนที่ลำปางนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเขาตามหาตัวกันให้ควักเลย
สำหรับนักโทษคดียาเสพติดค่ะ

เป็นผู้ต้องขังนะติดคุกมากว่าปีนึงแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็รีบพามาโรงพยาบาลเพื่อที่จะรักษา

หนีออกจากโรงพยาบาลแล้วก็หนีหายไปเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังปรูพรมค้นหาตัวอยู่นะคะ
โดยตำรวจภูทรห้างฉัดพร้อมกับฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ทันทสถานบำบัดพิเศษลำปาง

ปูพรมค้นหานายเสกสรรเขื่อนแก้วหรือว่าเอ๋ควายวัยสามสิบเก้าปี
ผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลห้างฉัดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้าปิดล้อมในพื้นที่ป่าละเมาะข้างโรงพยาบาลห้างฉัตร
ใกล้กับพื้นที่บ้านป่าไคร้ในตำบลหนองลม
เพราะว่าเจอร่องรอยการตัดรั้วลวดหนามของโรงพยาบาลออกไปทางป่าบริเวณนี้ นายเสกสรรถูกศาลสั่งจำคุกเป็นเวลา ห้า ปี แล้วก็ติดมาประมาณกว่า หนึ่ง ปีแล้วค่ะ โดยเมื่อวานนี้เขาปวดท้องอย่างรุนแรงนะคะ เจ้าหน้าที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษลำปาง
รีบนำตัวส่งมารักษาที่โรงพยาบาลห้างฉัด

นายเสกสรรก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องระดมกำลังออกค้นหาตลอดทั้งคืน
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังคงหาตัวไม่พบเลยนะคะ